วันนี้ที่สพเมืองเชียงใหม่กับการสอบปากคำอย่างเข้มข้น
หลายคนเลยทีเดียวนะคะมีความคืบหน้า
ยังไงบ้างค่ะไปตามกับคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
อยู่ที่สพเมืองเชียงใหม่แล้วค่ะเชิญค่ะ

คุณวราพรคุณนัทพงศ์ครับทางผู้ประชาการขออภัยครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันนะครับว่า
ตอนนี้ยังไม่มีใครในการออกหมายจับเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
เหนือจากตัวของนายอาผะนะครับขณะที่การสอบปากคำน้องจูเนีย
พี่ชายของน้องจีน่านั้นน้องจูเนียยืนยันชัดเจนนะครับว่า
คืนวันเกิดเหตุนายอาผะเป็นคนอุ้มน้องจีน่าออกไปจากบ้านครับ
โดยวันนี้ทีมพนักงานสอบสวนร่วมกับอายการสหวิชาชีพ
ร่วมกันสอบปากคำน้องจูเนียพี่ชายของน้องจีน่า
ช่วงเวลาเกิดเหตุกำลังเล่นกับน้องจีน่าอยู่หน้าบ้านนะครับ
และเป็นบุคคลเดียวที่พบเห็นตัวของคนร้ายที่ก่อเหตุอุ้มน้องจีน่าไป
โดยวันนี้ตำรวจอายการและนักสหวิชาชีพ
ได้พาน้องสาวและน้องสาวของแม่น้องจีน่า
และเป็นน้าสาวของน้องจูเนียมาอยู่เป็นเพื่อน
ร่วมกระบวนการในการสอบปากคำด้วย
เพื่อให้น้องจูเนียนั้นได้ไว้วางใจ
และมีท่าทีที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น

น้าสาวของตัวน้องจูเนียให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ซึ่งตัวของน้องจูเนียไม่ได้มีความเครียดหรือวิตกกังวลแต่อย่างใด
ยังวิ่งเล่นอยู่ที่หน้าห้องสอบปากคำตลอดทั้งวัน
ซึ่งตัวของน้องยังคงยืนยันถึงตัวคนร้ายที่อุ้มน้องจีน่าไป
ได้เป็นอย่างดีเพราะจำได้อย่างแม่นยำ
น้าสาวและน้องจูเนียเปิดเผยกับผมนะครับว่า
ตัวของน้องจูเนียนั้นเห็นนายอาผะเป็นคนเอาน้องจีน่าไป
และยังสามารถชี้ตัวได้อย่างแม่นยำว่าเป็นบุคคลดังกล่าวนั่นเองนะครับ
ซึ่งตัวของน้าสาวนั้นบอกนะคะว่าตอนแรกไม่ค่อยเชื่อว่านายอาผะจะเป็นคนเอาน้องไป
แต่สุดท้ายน้องยืนอยู่เองก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง
โดยหลังเกิดเหตุก็ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับนายอาผะอีกเลย
ฟังเสียงน้าสาวของน้องจูเนียกันครับ
เที่ยวเป็นเพื่อนของจูเนียร์ สนิทด้วย จำได้จูเนียร์เป็นคนชี้เขาคนนั้น เป็นเพื่อนพ่อของจูเนียร์ จูเนียร์ก็จำได้ตั้งแต่วันแรกเลย เป็นคนชี้เขาเป็นคนนี้เป็นคนทำใช่ไหม อืมเขาอุ้มไปตอนแรกพ่อแม่จูเนียร์เชื่อไหมว่าเป็นคนนี้ ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะ แต่น้องไปชี้ไง
เลือดมีอยู่หลายคนแต่น้องไปชี้แค่คนนั้นคนเดียว
คือน้องจูเนียร์จำได้เลยว่ามาหาพ่อหาแม่บ่อย ค่ะ

ข้อมูลจากทีมสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ทราบนะคะว่า
จากการสอบปากคำน้องจูเนียร่วมกับนักสหวิชาชีพ
เบื้องต้นน้องจูเนียยืนยันว่านายอาผะเป็นคนอุ้มน้องจีน่าไป
โดยตำรวจนำรูปของนายอาผะปะปนกับรูปของบุคคลอื่นรวมเจ็ดคน
ให้น้องจูเนียชี้ตัวเพื่อระบุตัวบุคคลว่าใครอุ้มน้องจีน่าไป
ปรากฏว่าน้องจูเนียหยิบรูปของนายอาผะขึ้นมา
จากนี้ตำรวจจะเข้าสอบปากคำแม่ของน้องจีน่าในฐานะผู้กล่าวหา
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาแก่นายอาผะสามข้อหาด้วยกัน
คือหนึ่งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุสมควร
และข้อหานวงเหนียวกักขังและข้อหาบุคคลต่างด้าว
เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต

ห้องคุมขังภายในสถานีตำรวจภูทรแม่แตง
ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาประมาณบ่ายสาม
จึงถูกควบคุมตัวออกมาสอบปากคำเพิ่มเติม

นายอาผะอยู่ในอาการเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
และไม่ตอบคำถามสื่อเลยแม้แต่คำถามเดียว
โดยชุดสืบสวนห้อมล้อมประกบรีบนำตัวกลับห้องห้อง
เข้าห้องควบคุมผู้ต้องหานะครับใช้เวลาพูดคุยสักถาม
ประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นซึ่งในวันนี้ไม่มีญาติหรือผู้ใด
เข้ามาเยี่ยมแม้แต่คนเดียว พลตำรวจตรีพิเชษจิระนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกนะคะว่า
ตำรวจตั้งข้อสังเกตเหมือนที่ทุกคนสงสัยว่าขณะที่นายอาผะถูกจับกลุ่มตัวไปนั้น
น้องจีน่าอยู่บนกระท่อมร้างท้ายป่าหมู่บ้านซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีเด็กที่สูงชันนะครับ
เด็กจะอยู่ได้อย่างไรหากไม่มีคนดูแลซึ่งตำรวจนั้นตอนนี้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ยังไม่มีการตัดประเด็นใดทิ้งรวมถึงสอบสวนลุงและญาติที่ขึ้นไปพบน้องจีน่าด้วย
ส่วนตัวหมอผีที่ญาติฝ่ายแม่น้องจีน่าไปถามนั้นก็ต้องนำตัวไปสอบถามด้วยเช่นกันครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ยังยืนยันครับว่ากรณีที่มีสื่อมวลชนบางสำนักออกข่าวไปก่อนหน้านี้
ว่ามีการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาเพิ่มเติม สามถึงสี่ คนเอาตัวมาเค้นสอบปากคำว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการ
ลักพาตัวเด็กไปขายนั้นเจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่มีการจับกลุ่มหรือออกหมายจับใครเพิ่มเติม
เพราะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลอย่างละเอียดเนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
ซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ คุณนัทพงศ์คุณวราพรครับ
ตอนนี้นั้นตัวของน้องจูเนียและและน้าสาวนั้นเดินทางกลับไปที่แม่แตงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยรถของตำรวจสถานีตำรวจภูทรแม่แตงนั้นเป็นคนควบคุมตัวไปที่ส่งที่บ้านนั่นเองนะครับ
โดยใช้บันไดหนีไฟด้านหลังของตึกของตำรวจภูทรจังหวัดนี่เป็นบันไดหนีไฟที่ลงไปในการขึ้นรถนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นนี่ครับ ค่ะขอบคุณค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวต้องจับตาดูนะฮะ
คือคุณผู้ชมดูข่าวไปก็คงจะคิดออกแล้วล่ะว่าจะมีการออกหมายให้ใครสักคนแรก
แต่ว่ากลุ่มต่อไปเนี่ยรอดูว่าเป็นใคร มาดู ค่ะ